ได้ยืดเส้นยืดสายยามเช้า มันช่างดีจริงเลยนะคะคุณผู้ชม
อยู่ที่สวนหลังบ้านค่ะไม่ได้มากินอาหารมาออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชม
เล่นโยคะก็ช่วยยืดเส้นยืดสายได้ดีแล้วก็ตากผ้าตากผ่อนไปหน่อยคุณผู้ชม
สบายสบายค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะเช้าเช้าแบบนี้ตื่นเช้าขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า
ในบางพื้นที่นะคะเพราะบางพื้นที่ก็ยังมีปัญหาหมอกควันอยู่
ดูข้อมูลสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะช่วงนี้ระยะนี้คือตั้งแต่กลางสัปดาห์ไปจนถึงปลายสัปดาห์ช่วงประมาณสักพูดถึงเสาร์เนี่ย
ยังคงร้อนอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเราจะมาดูถัดจากนี้ไปคือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยฝนเทลงมาเลยค่ะ
เดี๋ยวปัจจัยเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไล่เลี่ยงให้ฟังนะคะ
ดูเรื่องของแผนที่อากาศก่อนช่วงนี้พื้นที่ประเทศไทยตอนบนร้อน
มีหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยปรากฏให้เห็นชัดเจน
ก็เป็นสัญลักษณ์ประจำที่เราจะเห็นกันได้ในช่วงหน้าร้อนนี่แหละนะคะ
ประกอบกับว่ามีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปะทะกัน
ทำให้เกิดอากาศร้อนรู้สึกอบอ้าวเหนอะหนะไม่ค่อยสบายตัวค่ะ
และถ้าหากดูอุณหภูมิแล้วช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่นี้สูงสุดค่ะ
ภาคเหนือเนี่ยสี่สิบองศานะคะอย่างจังหวัดจังหวัดลำปางที่อำเภอเทินเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าได้รับแดดแรงสุดไปเลยทีเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังสุขภาพของท่านกันด้วย
ส่วนเรื่องของฝนเราบอกคุณผู้ชมเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อการเตรียมความพร้อม
วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะวันอาทิตย์นี้ใครจะไปไหน
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานเนี่ยเตรียมพร้อมกันให้ดีเลยนะคะ
ฝนจะเริ่มมาแล้วนะคะมาตั้งแต่แนวของประเทศนะคะ
ที่ติดขอบกับประเทศกัมพูชาและลาวนะคะคุณผู้ชม
ก็จะมีอุบลบึงกาลนครพนมไล่มาเรื่อยกินพื้นที่เข้ามา
แล้วก็จะหนักมากที่สุดเนี่ยคือในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
กรุงเทพมหานครก็โดนกับเขาด้วยเหมือนกัน
ภาคกลางภาคตะวันออกก็เจอศึกหนักมาโดยตลอดนะคะ
ถ้าสังเกตจากโมเดลนี้ดูสีแล้วกันค่ะ
เนี่ยค่ะเหลืองเขียวส้มชมพูนี่คือหนักเลยทีเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้น ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นวันที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวัง

เคลื่อนไปทางด้านตะวันตกแล้วก็ลงใต้ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ต่อไปนะคะ
แต่ช่วงนี้หน้าร้อนปัญหาน้ำแห้งขอดก็เกิดขึ้นหลายพื้นที่
อย่างวันนี้ไปดูความเดือดร้อนที่จังหวัดนครสวรรค์กันนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชม ชาวบ้านบอกโอ้โหไม่ไหวเลยจริง
ภาพความแห้งแรงเริ่มปรากฏชัดขึ้นมาแล้ว
ที่เห็นอยู่นี้คือสภาพในคลองบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เรือนแพร่สามสิบหลังต้องอยู่ในสภาพเรียกว่าเหมือนวานเกยตื้นเลยค่ะ
ตั้งอยู่บนดินแห้งแบบนี้นะคะ

บางหลังก็เสียหายค่ะเพราะว่าลูกบวบรองใต้แพร่เริ่มแตกหัก
ล่าสุดเนี่ยมีปัญหาใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วก็คือปัญหาขาดแคลนน้ำ
อันนี้ปัญหาหนักปัญหาสำคัญเลยนะคะ
ก็หวังว่าฝนที่จะเทลงมาเนี่ยจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้บ้างค่ะ
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเกิดปัญหาเม่นทะเลลอยเกยหาดป่าตองอีกระลอกค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็มีเม่นทะเลสีแดงกว่าสองร้อยตัว
ลอยขึ้นมาเกยหาดไปรอบหนึ่งรอบนี้เป็นเม่นทะเลสีแดงจุดฟ้าค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเม่นเหล่านี้อาจจะถูกคลื่นซัดขึ้นมา
หรือว่าลอยตามน้ำขึ้นมาช่วงน้ำขึ้นแล้วก็กลับลงไปทะเลไม่ทันนะคะ
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่ลงเก็บหอยเม่นที่ถูกคลื่นซัดมาเกยหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี้ก็เพื่อความสะอาดและความปลอดภัยไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่เดินชายหาดนะคะ
ส่วนชาวบ้านบางคนเนี่ยก็เก็บหอยเม่นสดไปทำอาหารทานกันล่ะค่ะ
สำหรับใครชอบทานหอยเม่นไข่หอยเม่นโอ้โหก็คงจะเป็นอาหารอันโอชะนะคะ
แต่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็สะท้อนถึงเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของระบบนิเวศด้วยนะคะ
ใครอยากจะออกกำลังกายแนะนำเป็นเช้าหรือเย็นนะคะกลางวันนี่หลีกเลี่ยงค่ะ
ทำให้ร่างกายเรารักษาอุณหภูมิจะดีกว่าดื่มน้ำกันหน่อย
หรือว่าถ้าใครจะออกไปออกกำลังกายกลางแจ้งใต้ต้นมงต้นไม้ดูให้ดีนะคะ
มันมีสิงสารสัตว์อะไรที่จะเป็นอันตรายกับเราไหม
ว่าแล้วดิฉันก็รู้สึกไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ค่ะดิฉันขอตัวก่อนดีกว่านะคะ
เหมือนว่าเพิ่งจะมามาจริงสวัสดีค่ะ